สถานการณ์ที่อิสราเอลนะครับท่านผู้ชมครับ
มีคลิปวีดีโอการโจมตีทางอากาศ
ของกองกำลังอิสราเอล ที่โจมตีค่ายผู้ลีภัยกลางฉนวน
คือพังทลายหมดนะครับ ค่ะโอ้โห
ยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะฮะ
การโจมตีทางอากาศของอิสราเอลนะครับโจมตีค่ายผู้ลี้ภัยกลางฉนวนกาซา
ส่วนกองกำลังฮามาสก็โจมตีกลับอิสราเอลเหมือนกันนะครับ
ไล่ยิงทำลายกล้องวงจรปิดตามหอตรวจการของฐานทัพอิสราเอลตามแนวชายแดน
ที่อยู่ติดกับเลบานอน เหตุการณ์นี้ทางฮามาสได้เผยแพร่คลิปวิดีโอให้เห็นวินาทีที่ยิงขีปนาวุธใส่ทหารอิสราเอล
นี่เห็นไหมฮะ ดูสิครับ
อันนี้ทางฝั่งของฮามาสเนี่ยปล่อยคลิปวิดีโอนี้นะครับ
จนร่างของทหารอิสราเอลเนี่ยกระเด็นไปตามแรงระเบิดนะฮะ

เขาเจ็บหนักหรือว่าเสียชีวิตหรืออะไรยังไงนะ
แต่มันโอ้โหเห็นชัดเลยนะ

ที่มันพุ่งเข้าใส่ทหารนี่กระเด็นเลยฮะ
ไหนดูตอนวงแดงเมื่อกี้ที่พุ่งเข้าไปอีกทีสิ
คือวันนั้นเราเห็นภาพที่ทางฝั่งอิสราเอลเขาปล่อยภาพที่ว่า
กลุ่มติดอาวุธฮามาสเข้ามาในอิสราเอล

วันนี้กลุ่มฮามาสปล่อยภาพที่ตัวเองปล่อยจรวด
ไปยิงทหารอิสราเอลตรงชายแดน
แต่ยังไม่มีรายงานว่า เสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บหนักอะไรขนาดไหนนะฮะ
มีอีกคลิปนะครับเป็นคลิปสุดสะเทือนใจนะครับ

นี่ เขาบอกขณะที่กองทัพอิสราเอลเนี่ยโจมตีฉนวนกาซ่าอย่างหนัก

ผู้ชายคนนี้บอกว่าพื้นที่ที่เขาอยู่ถูกตัดน้ำตัดไฟ

ประชาชนที่อาศัยในแถบนี้ไม่สามารถออกจากบ้านได้
แล้วก็ฝากเตือนชาวปาเลสไตน์ให้หนีให้เร็วที่สุด
เพราะเชื่อว่าอิสราเอลเนี่ยจะโจมตีมัศยิตอีกหลายแห่ง
แต่คลิปนี้ยังไม่มีการระบุอ้างวันเวลาหรือว่าสถานที่นะฮะ
คือภาพสุดท้ายของคลิปนี้มันมีแค่ประมาณยี่สิบ
ภาพสุดท้ายคือถูกระเบิดลงมาอีกแล้วคลิปภาพมันตัดไป

เป็นชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ที่ในกาซ่านะ
กาซ่าที่ว่าอิสราเอลให้อพยพจากเหนือไปใต้นะฮะ ค่ะ
มีเหตุการณ์นะครับทุกผู้ชมครับ
รถบรรทุกไอศครีม
เก็บศพฮะหลังจากห้องเก็บศพในโรงพยาบาลแล้วก็สถานที่เก็บ
ดูจะเลวร้ายลงเรื่อยนะฮะเนื่องจากการปิดล้อมของอิสราเอล
นี่ในกาซ่านะฮะในกาซ่ากาซ่าเองต้องใช้รถบรรทุกไอศครีมเนี่ย มา
เป็นที่เก็บศพนะฮะ แล้วเขาขาดแคลนไฟฟ้าด้วยขาดแคลนน้ำขาด
แคลนอาหารด้วย ออกจากพื้นที่กันไม่ได้นะครับ กลุ่มฮามาสยัง
เผยแพร่คลิปวีดีโอ ที่ทำให้เห็นตัวประกันหญิงชาวอิสราเอล อายุ
ปีเป็นการเผยแพร่ภาพของตัวประกันเป็นครั้งแรก หญิงสาว
คนนี้เธอชื่อเมียเซ็มอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นชาวอิสราเอลนะครับเธอก็มีบาดแผลผ้าพันแผลที่แขน
เธอบอกว่าเธอถูกนำตัวมาจากเมืองสเดโรของอิสราเอลอยู่ใกล้กับฉนวนกาซ่า
ตอนนั้นเธอไปร่วมงานปาร์ตี้แล้วถูกจับ แล้วก็บาดเจ็บเธอได้รับการผ่าตัดนานสามชั่วโมง
ขณะเดียวกันกองกำลังป้องกันอิสราเอลออกแถลงการเกี่ยวกับภาพและคลิปวิดีโอของตัวประกันชาวอิสราเอลหญิงสาวคนนี้
บอกว่าเจ้าหน้าที่ได้แจ้งกับครอบครัวของผู้หญิงคนนี้ทราบข่าวของเธอแล้ว
ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่แต่อยู่ในการคุมตัวของกลุ่มฮามาส
นายอาบูโอไบดานะฮะ เป็น ผู้ที่อยู่กองพลน้อยกัสซัมเป็นโคศกฝ่ายติดอาวุธกลุ่มฮามาส
นี่ฮะ เขากล่าว ผ่านทางโทรทัศน์ เมื่อคืนวันจันทร์ นะฮะ เมื่อคืนที่ ผ่านมาบอกว่าพวก เขาเนี่ย จั บตัวประ กันได้ราว สองร้อยถึงสองร้อยห้า สิบ คน للاعتبارات الأمنية والميدانية نتيجة الاستهدافات والقصف الصهيوني المتواصل على القطاع، ولكننا نقدر مبدأ.
อันนี้คือรวมหมดนะฮะทั้งอิสราเอลหรือว่าชาวต่างชาติชาติอื่น
โดยตัวประกันที่จับไว้มี ยี่สิบสอง คนเสียชีวิต แต่กลุ่มฮามาสบอกว่าไม่ได้เสียชีวิตจากฝีมือของพวกเขา
เป็นการเสียชีวิตจากการโจมตีของอิสราเอล โดยกลุ่มฮามาส ถือว่าตัวประกันที่ไม่ใช่ชาวอิสราเอลเนี่ยอยู่ในฐานะแขกของพวกเขา
เมื่อสถานการณ์คลี่คลายเดี๋ยวจะปล่อยตัวประกัน
ไทยเราสิบเจ็ดคนใช่ไหมย อดนะขณะนี้ بالاعتبارات الأمنية.
เป็นแขกเหรอคะเป็นแขกของเขาเหรอคะ
เป็นผู้มาเยือนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

นี่แต่เขาบอกว่า สองร้อยห้าสิบ คนเนี่ยที่เขาจับมาได้เนี่ยตายไปยี่สิบสองแต่พวกเขาไม่ได้ทำร้ายนะ
แล้ว กลุ่มเป็นการเสียชีวิตจากการโจมตีของอิสราเอลที่โจมตีเข้ามานั่นแหละ
การสู้รบของอิสราเอลกับฮามาสวันนี้ก็เข้าสู่วันที่
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าท่ามกลางภาวะสงครามแบบนี้ค่ะ
สิ่งที่เรานำเสนอเนี่ยคือข้อมูลจากฝั่งที่ได้จากทางการของอิสราเอลมุมหนึ่ง
แล้วก็ข้อมูลที่ออกมาจากฝั่งของฮามาสที่บอกว่าตัวเองเป็นคนอัดคลิปมาแล้วก็ปล่อยออกมาอีกทางนึง
คือเราในฐานะประเทศข้างนอกเนาะ
ทำได้แค่ในการรายงานข้อเท็จจริงที่ออกมาจากปากของสองประเทศหรือว่าสองกลุ่มที่เขากำลังต่อสู้กันอยู่
เพราะฉะนั้นมันฟันทงไม่ได้แล้วนะคะว่า
คนที่ถูกคนที่ผิดหรือยังไง

ถูกต้องค่ะเราก็นำเสนอให้คุณผู้ชมเห็นทั้งสองฝั่ง
เหลือให้คุณผู้ชมไปจัดการกันได้เลยนะคะ